เอาละครับคุณผู้ชมครับกลับมาในช่วงนี้หิวแล้ว
ใช่แล้วค่ะโดยเฉพาะช่วงนี้ใกล้หน้าร้อนแล้วนะคะ
เราก็ต้องนึกถึงทะเลทะเลจะไปทะเลก็ต้องกินอาหารทะเลใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นแนะนำกันเลยว่าร้านนี้เขาบอกว่าเด็ดมาก
เพราะเจ้าของการันตีว่าไม่สดไม่เอามาทำ
เพราะฉะนั้นเราจะไปการันตีไปพิสูจน์ความอร่อยกันเลยนะคะ
ใกล้เมษาหน้าร้อนหลายๆคนก็คงจะมีโปรแกรมไปเที่ยวทะเลหลบร้อนกัน
มาทะเลทั้งทีก็ต้องแวะช็อปชิมอาหารทะเล
เพราะไม่งั้นเขาเรียกว่ามาไม่ถึงค่ะ
ตลอดกินวันนี้จะพามาชิมอาหารทะเล
คนละแวกนี้เขาบอกว่าเด็ด และการันตีเรื่องความสดสะอาด เพราะเจ้าของร้านเขาลงมือเข้าครัวทำเองกับมือ วันๆเรียกว่าหัวหมุนเลยทีเดียวค่ะ ส่วนเมนูเด็ดของร้านนี้นั้น เจ้าของร้านบอกว่าเด็ดทุกเมนู เพราะใช้ของสดที่สั่งตรงจากทะเลทุกวันค่ะ ถ้าอันไหนไม่สดนี่ไม่เอามาทำให้ลูกค้ากินอย่างแน่นอน โดยเฉพาะจานเด็ด เนื้อปูใบ
น้ำมะขามที่คัดเอากุ้งตัวโตๆมาให้ได้กินกัน แกงคั่วชะครามเนื้อปูก้อน ที่มีเนื้อปูก้อนโตๆอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ จัดเต็มทุกเมนูแบบนี้ ไม่รู้ป้าอ้วนเขามีสูตรเด็ดเคล็ดลับอะไรกันค่ะ
ทำมือทำลงมือทำคนเดียวเลยทำแบบไม่มีใครช่วยเลยเพราะว่าจะเป็นแม่ครัวหลักคือเปิดมาแล้วกี่ปี
มันก็การันตีได้นะแต่ว่าก็ออกตัวไว้ก่อนว่า
เราไม่ใช่ระดับเทพที่ว่าจะต้องทำอะไรถูกปากทุกคน
บางทีมาสิบคนเขาชอบสิบอย่างใช่ไหม
คนเราจะไม่เฮ้ยเราไม่เก่งขนาดที่จะให้ใครถูกรสชาติเราได้
แต่ทุกคนลูกค้าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะบอกเราได้ว่า
ต้องการรสไหนเราทำให้เขากินได้เลยใช่
พร้อมที่จะรับคำติชมตลอดแล้วไปปรับปรุง
ให้รสชาติมันได้เข้ากับปากของลูกค้า
ใช่ เวลาลูกค้ามากินแล้วก็จะได้บอกว่าอ๋อเวลาผ่านมา
ที่บ้านแหลม ก็จะมาแวะร้านป้าอ้วน ใช่ ใช่
ถ้าของไม่สดเราจะไม่ออกให้ลูกค้ากินแน่นอน
คือเน้นความสดทุกวัน
ใช่ ให้ป้าอ้วนฝากว่าถ้าเกิดใครผ่านไปผ่านมาตรงนี้พิกัดร้านนี่อยู่ตรง

ร้านเราอาจจะมีวิวคือมองโรงพักเอาเองแล้วกัน มองโรงพัก

ใช่ถ้าไม่อร่อยก็ไม่คิดตังค์อยู่แล้ว
จากเมนูเด็ดกุ้งปุปลาแล้ว
มาร้านป้าอ้วนแล้วต้องกินค่ะ นั่นก็คือหอยหนึบหนับ ที่ร้านเขาคิดสูตรเอง
โดยนำเอาหอยกระสือมาแปลงโฉมเป็นหอยดึงดับแบบนี้แหละค่ะ
หอยที่อยู่ในมือของดิฉันนี้นะคะเขาก็เรียกกันว่าหอยกระสือค่ะ
ชื่อก็แปลกนะคะ เพราะเขาก็บอกว่ามันเป็นของดีที่ตำบลบางตะบูนเลยค่ะ
แล้วก็จะนำไปแปรรูปเป็นหอยหนึบหนับ หอยหนึบหนับมันจะมีวิธีการทำ
แล้วก็จะอร่อยเด็ดยังไง เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำหอยหนึบหนับกันค่ะ
หมักหอยได้รสชาติกลมกล่อมแล้วก็เอาลงทอดในกระทะที่น้ำมันร้อนๆเลยค่ะ
ทอดจนได้ที่ตักขึ้นจากกระทะพักให้เสด็จน้ำมันพอหายร้อนก็ตักใส่จาน
ใส่กล่องส่งให้ลูกค้าได้ชิมความอร่อยกันเลยค่ะ
เนี่ยค่ะหอยหนึบหนับ เมื่อกี้เนี่ยเราพาไปดูวิธีการทำมาแล้วว่า
กว่าที่มันจะมาเป็นกล่องไหมหนึบหนับแบบนี้ วิธีการทำมันเป็นยังไง

มานะครับ พอทานเข้าไปแล้วมันจะหนึบๆหนับๆติดฟันอะไรอย่างงี้ก็เลยคิดเป็นชื่อแบรนด์ ใช่ เอาชื่อง่ายๆเลยครับ หนึบหนับ ชื่อง่ายๆเลย เรียก
ได้ว่าผ่านมาตลอดกินที่ร้านออาร์เจอ้วนครัวทะเลครั้งนี้ไม่ผิดหวังเลยจริง ๆ ค่ะ
เพราะอิ่มอร่อยทุกเมนูกันเลยจริง
ใครอยากจะไปลิ้มลองความสดอร่อยและสะอาดแบบนี้นะคะ ก็ปักหมุดไปเลยค่ะที่สภ.บางตะบูนอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรี
ร้านป้าอ้วนเขาจะอยู่ตรงข้ามกับสพเลยค่ะ